อุทาหรณ์สำหรับคนที่ขับรถชอบจี้ท้ายเขา

แล้วมันเป็นเลนสวนกันเนี่ยมันอันตรายมากนะ
บนสะพานเขาบอกว่าห้ามแซงก็ยังไปแซง

นี่ฮะนี่ครับนี่เลย
คือกล้องจากรถคันนี้

แต่รถเก่งที่ไปชนคือจี้ท้ายเข้ามา
คือคุณทัศนัยหนึ่งมืด

เขาเห็นเลยว่าโอ้โหนี่มันเหตุการณ์ตอนค่ำแต่ซอยมันก็แคบอะนะ
ขับตามตามกันมาแต่ว่าคันหลังเนี่ยเอ๊ะทำไมจี้จังเลย
คันหลังพยายามขับตามจี้ตามจี้แล้วก็หาจังหวะที่จะแซง
มันก็แคบและเป็นคอสะพานด้วยเหมือนอยากจะรีบขับไปอะ
แต่มันเป็นเลนสวนกันไงนะฮะขณะที่เขาขับรถถึงสะพานข้ามคลองเล็กอันนี้ฮะ
ซึ่งมองไม่เห็นว่ามีรถสวนทางมาหรือเปล่าเพราะว่าด้านด้านหน้าเป็นสะพานนะครับ
รถเก่งคันข้างหลังที่ขับจี้มาแซงขวาไปครับเป็นเลนสวนนะแน่นอนครับ
พอลงสะพานปุ๊บปรากฏว่ารถเขาขับมาพอดีสวนทางมาก็ชนเข้าไปสิครับเบรกแบบกระทันหัน
แต่ก็เบรกไม่ทันครับชนกับรถที่สวนทางมามีทั้งเสียงเบรกเสียงชนกัน
เข้ามาในกล้องชัดเจนนะเราได้ยินแล้วเมื่อสักครู่นะฮะ
จากนั้นแล้วรถเก๋งคันที่ชนไม่ลงมาดูอะไรเลย
ไม่ลงมาดูความเสียหายใดเลยถอยนิดนึงแล้วก็ขับหนีไปไม่รับผิดชอบด้วย
ผู้เสียหายก็ไปคุยเพื่อเอาภาพไปให้เขาเป็นหลักฐานนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาครับในซอยศรีนครินทร์สามสิบแปด
ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อคนที่ทำผิดได้แต่ว่ากล้องก็ชัดเจนแล้วครับ
ค่าซ่อมตีราคาไว้ประมาณสัก เจ็ดหมื่น บาทตอนนี้ก็ช่วยตามคนขับรถคันนั้นมารับผิดชอบ
กับสิ่งที่ทำลงไปด้วยนะฮะ